อีกหนึ่งที่นะครับเขาก็ต้องปรับตัวสู้เหมือนกันคืออย่างนี้ครับที่จังหวัดบึงกาฬตอนนี้แม่น้ำโขงเนี่ยลดลงต่ำสุดของปีคือหลายๆที่น้ำท่วม
ของคนในพื้นที่ว่าอ้าวน้ำลดแบบนี้โอ้ตอมันจะผุด

แต่อย่างนี้สิ่งที่ผุดมาคือโอกาสครับ
เพราะว่าดินริมฝั่งแม่น้ำโขงมันมีแร่ธาตุที่อุดมสมบูรณ์
ชาวบ้านหลายหมู่บ้านในบริเวณนี้ก็เลยใช้โอกาส
ทำการเกษตรแบบขั้นบันไดมันซะเลยครับ
โดยเฉพาะกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกผักปลอดสารพิษ
บ้านลำพันธ์บ้านแสนเจริญตำบลวิสิตอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬ

ริมตลิ่งแม่น้ำโขงปลูกพืชผักสวนครัว
หารายได้เลี้ยงครอบครัวน้องใบตองดูสิ
เนี่ยปลูกเป็นขั้นบันไดแบบนี้ตรงริมน้ำโขงอะ
ถามว่าข้อดีมันดียังไงกับการปลูกแบบขั้นบันไดริมแม่น้ำโขง
แปลงผักของชาวบ้านมีน้ำใช้ตลอดเลย
ดีตรงนี้นี่แหละครับแล้วอากาศมันเย็นเหมาะสม
แล้วดินตรงขั้นบันไดข้างน้ำโขงมันดียังไง
มันเป็นดินที่มีแร่ธาตุน้ำมันพัดพาเอาแร่ธาตุมาอยู่ตรงขอบดินแบบนี้
ผักที่ปลูกมีอะไรผักบุ้งผักชีผักกาดหอมผักคณะกระเทียมต้นหอมพริกและมะละกอ
เขาบอกว่าผักส่วนใหญ่ที่ปลูกที่นี่นะเป็นผักขอไปเป็นผักปลอดสารพิษ
มีรสชาติอร่อยหวานกรอบลำต้นเบลอเลย
กัดไปนี่ดังกรวบกลับกรุบกลับเลยนะครับ แล้วเป็นที่ต้องการของตลาดมากด้วย สดไง ค่ะ
ในทุกปีนะครับจะมีพ่อค้าแม่ค้าทั้งในจังหวัดบึงกาล
จังหวัดใกล้เคียงตลอดไปจนถึงพี่น้องชาวลาว
เขาก็เดินทางข้ามมาซื้อที่นี่เหมือนกันนะ
ก็ทำให้คนแถวนี้เกษตรกรที่นี่ มีรายได้เป็นหมื่นบาท
ดูแลครอบครัวได้นะครับเนี่ยฮะถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของคนแถวนี้เลยนะ
เอางี้ใครที่อยู่แถวนั้นมีโอกาสไปลองเที่ยวชมกันไหม
คือเขาบอกว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้เลย
เพราะอากาศดีแล้วคุณได้เดินเล่นแถวนั้นจับจ่ายซื้อผักสดได้ด้วย
บอกอีกทีแล้วกันนะฮะ ผักปลอดสารพิษบ้านลำพันธ์ตำบลวิสิตอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬ
มีโอกาสลองไปเที่ยวไปหาซื้อผักสดกันดูนะครับ

คือปรับวิกฤตให้มันเป็นโอกาสในการสร้างอาชีพให้กับตัวเองได้นะคะ